เรื่องนี้กันหน่อยค่ะมีผู้ชายคนนึงถูกจับที่ประเทศจีนนะคะ
ผู้ชายคนนี้อยู่ที่เมืองจีนมาสิบกว่าปีแล้ว
ถูกจับอยู่ปีนึงจนถึงเวลาที่ต้องส่งตัวกลับประเทศ
ทีนี้ตำรวจจีนก็พยายามสอบสวนว่าคุณเป็นคนที่ไหน

อยู่ที่อุดรธานี ตำรวจจีนก็เลยประสานล่ามคนไทยไปคุย ไปอุดร
คุยไม่รู้เรื่องคุยอยู่สองวัน
ได้เรื่องมาแค่ว่าชื่อประกอบเป็นชาวอุดร
ลองฟังนะคะบางช่วงบางตอนในช่วงที่สอบปากคำค่ะ
พี่อยู่จีนมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่พี่ลักลอบเข้ามาเนี่ย
เป็นสิบกว่าปีแล้วแล้วพี่ติดคุกมาเนี่ยปีกว่าเนี่ย
มันคือมันสมเหตุสมผลแล้วกับความผิดของพี่
เขาต้องการส่งพี่กลับไปที่เมืองไทยไปหาครอบครัว
มีอะไรในใจเปิดใจคุยกันเลยคุยกันให้มันจบวันนี้
จะได้เคลียร์ข้อมูลอะไรกันจะได้กลับบ้าน
เนี่ยค่ะคือเขานั่งนิ่งเลยค่ะแล้วตาก็เหลือกซ้ายทีเหลือกขวาที

คือตำรวจจีนก็พยายามจะสอบปากคำเขาอะนะคะ
คือเขาเป็นผู้ต้องหาคดีลักลอบเข้าเมือง
อย่างที่บอกติดคุกมาปีนึงแล้ว
ก็คือเรียกว่าพ้นโทษแล้วล่ะก็จะส่งตัวกลับประเทศ
ประเด็นก็คือคุณอยู่ประเทศไหน
พอเขาบอกคนไทยก็เลยประสานล่ามที่เป็นผู้หญิงไง

คุยอยู่นานไม่ได้อะไรเลยรู้แค่ชื่อประกอบ
เป็นคนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
ผู้หญิงที่ทำหน้าที่เป็นล่ามก็เลยโพสต์คลิปนี้
แล้วก็ภาพถ่ายของนายประกอบคนนี้ลงในเฟซบุ๊ก
เผื่อจะมีคนรู้จักหรือว่าช่วยกันตามหาญาติ
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแสดงตัวเป็นญาติเขาเลยค่ะ
ทีมข่าวเราก็เลยวีดีโอคอลไปสอบถาม
ล่ามผู้หญิงคนนี้เธอชื่อคุณฝ้ายนะคะ

ก็เลยประสานล่ามไปช่วยแปลเพื่อขอที่อยู่
คุณรู้ไหมว่าคุณไฟล์เป็นล่ามคนที่เท่าไหร่

นี่ล่ามคนที่แปดแล้วที่มาคุยกับนายประกอบเนี่ย
เพื่อจะส่งตัวเขากลับไทยแต่ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน

ก็ได้มาแค่ว่าชื่อประกอบกับชาวอำเภอทุ่งฝน

เขาบอกเขาไม่มั่นใจด้วยเหมือนกันว่าชื่อที่บอกมานี่มีจริงหรือเปล่า

แต่สุดท้ายคมสติ
ชาเชลาย ผมพรามชำนายก็มาสวม ปะคาคมไทย。
จะตุมัม อาเทชารู้ไหม เอ้ย เดี๋ยว ประเทศชาติไหนมันมีเนื้อนี้ด้วยเหรอ ยังไง อะ ครับ ครับ ได้ครับ คือ
พี่ผู้สื่อข่าวที่ได้คุยกับเขาค่ะเขาบอกว่าความตั้งใจ
ผมเห็นเต็มเปี่ยมเลยแต่เนื้อร้องเต็มกลืนมากโอ้โห
คือเนื้อร้องมันผิดไปหมดเลยแต่ทำนองเขาได้นะคะ

อยู่เมืองจีนมาสิบกว่าปีอาจจะอยู่นานจนลืมเนื้อร้องเพลงชาติหรือเปล่า
สำเนียงสำเนียงอะไรก็เลยอาจจะไม่ได้ด้วย

แต่ทำไมเขาระบุได้เลยถึงจังหวัด

เรื่องต้นเห็นความตั้งใจในการร้องเพลงชาติของเขา

เอาเป็นว่าเราไปเราไปที่ต้นทางดีกว่า
บอกเขาเป็นชาวอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีใช่ไหม

ไปสารากลางหมู่บ้านสันติธรรมหมู่

อายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวตำบลนาชุมแสง
กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านในอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
ดูภาพเขาแล้วบอกว่าไม่รู้จักอะ
อ้าว ไม่มีบุคคลนี้ในหมู่บ้านนะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่มีนะ
คือถ้าเป็นคนบ้านนาชุมแสงจริงเนี่ย

แต่พอดูลักษณะการพูดการจาแล้วเนี่ย
เขาน่าจะเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ทางภาคเหนือหรือเปล่า
ซึ่งจริงสอดคล้องกับข้อมูลจากตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะคะ
เพราะไปตรวจสอบชื่อนามสกุล
ทั้งนายประกอบเชื้อแสงพ่อจรรย์เชื้อแสงแม่ชุลีศิวะ
ไม่มีในทะเบียนราชเลยค่ะไม่มีสักชื่อเดียวนะคะ
ผู้สื่อข่าวเลยติดต่อกลับไปหาคุณไฟล์ที่เป็นล่ามอีกครั้งหนึ่ง
เธอบอกว่าคือได้ลองล่ามเมียนมาร์กัมพูชาและลาวมาคุยแล้ว
นายประกอบบอกฟังไม่รู้เรื่องฟังออกแต่ไทยภาคกลางเท่านั้น
นี่เอามาทุกอย่างเลยอะไหนพี่ประกอบลองชี้หน่อย
บ้านพี่ลักษณะท่าทางเป็นยังไงเหรอหน้าตามันเป็นยังไง
เขาก็ชี้บอกว่าเนี่ยบ้านเขาอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงใหญ่อะ
เออแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าแล้วเสื้อผ้าที่พี่ใส่เป็นแบบไหนเหรอ
เขาก็จิ้มไปที่เสื้อผ้าแบบนี้คุณคิง
นี่คือเสื้อผ้าของชนเผ่าชาวกะเหลี่ยง
พอสอบถามมาอีกทีนึงคราวนี้เริ่มมั่นใจแล้ว
เขาน่าจะเป็นชนเผ่ามูเซอร์ค่ะ
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะคะ
เพราะตำรวจจีนก็บอกว่าเชื่อไม่ค่อยได้
เพราะตอนแรกเขาถามว่ามาทำงานที่จีนได้ไง
เขาบอกนั่งเรือสองวันจากอุดรธานี

แล้วคุณจะเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่ไหนคุณมิ้น

ภาษาไทยใช่ไหมคะหรือบารีคะ

ผมก็พยายามอ่านและแกะข้อความที่เขาเขียนนะ
มุมเอาสามบรรทัดบนก็ได้อ่าด้านขวาอ่าคุณมิ้น

ส่งมาบอกเราหน่อยนะคะจะไลน์หน้าจอหรือว่าอะไรก็ได้เนอะ

แต่หลายคนบอกชาวดอยนะคะละหูอาขาหรือเปล่า
อย่างที่บอกตำรวจจีนบอกเชื่อไม่ได้
ถามว่ามาจีนยังไงบอกนั่งเรือจากอุดรมาสองวัน
โอ้โหสองวันถึงจีนคุณนั่งเรืออะไรเนี่ย
มันต้องเป็นเรือนจากโลกอนาคตเลยนะคะแล้วพอสอบถามแบบเปิดใจเลยนะเปิดใจกับนาย
ประกอบเลยนะเขาบอกเขากลัว ถึงทางตำรวจจีนจะถึงขั้นลงทุนถอดเครื่องแบบสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วอะแต่เขาก็ไม่ กล้า พูดอะเขา กลัว ค่ะ แล้วทีเนี้ ยคือ เราใช้ ใช้ล่ามล่ามหลายคนหนึ่งคน ทีแรกเขาบอกว่ากะเหรี่ยง
แต่หนูไม่มั่นใจหนูก็เลยรอให้มันผ่านไปประมาณสามสิบนาที
แล้วหนูถามอีกทีเขาบอกว่าเขาเป็นอ่าชนเผ่ามูซอ
หนูก็เลยสรุปแล้วพี่เป็นคนที่ไหนกันแน่
ถ้าพี่ไม่ยอมพูดกับหนูแบบเนี้ยหนูจะส่งพี่กลับบ้านยังไง
อ่า แล้วที่หนูก็ถามว่า พี่กลัวหรือเปล่าว่าที่พวกหนูถามไปเนี่ย
พวกหนูจะไปทำร้ายครอบครัวพี่เหรอพี่คิดแบบนี้เหรอเขาบอกว่าเขากลัว
หนูบอกพี่ไม่ต้องกลัวนะพี่เปิดใจคุยกับหนู
หนูอยากจะส่งพี่กลับบ้านพวกหนูไม่มีใครทำอะไรพี่หรอก
ล่าสุดตอนนี้ค่ะยังไม่มีใครรู้เลยว่านายประกอบ เชื้อแสงคน นี้คือ ใคร ค่ะ เยอะค่ะ
แล้วเป็นคนไทยจริงจริงไหมซึ่งคุณไฟล์เองก็เห็นใจค่ะ
แล้วก็อยากจะช่วยเหลือแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
เอาเป็นว่าใครจำเขาได้หรือว่ารู้จักเขาเนี่ย
บอกไปทางนั้นก็ได้หรือบางทีอาจจะโทรบอกตำรวจหรือยังไงก็ได้
คือถ้าเขาจะจริงจะได้กลับบ้านนะเนาะ อะคุณผู้ชมช่วงหน้าดูเรื่องนี้หน่อย ครับ